แค่คนไทยทั้งประเทศหรือว่าคนที่อยู่ที่ถ้ำหลวงที่เชียงราย
หรือว่าครอบครัวของทั้งสิบสามชีวิตทีมหมูป่านะฮะ
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ยกย่องจ่าแซมให้เป็นวีรบุรุษ
ชาวบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าขณะนี้ที่อ่างเก็บน้ำกุฎแคน
ซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์
อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นบ้านเกิดของจ่าแซม
นี่ครับทุกผู้ชมครับกำลังมีการก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยว

เพราะฉะนั้นเมื่อกำลังก่อสร้างกันอยู่แล้วก็เลยอยากให้สร้างรูปปั้น
หรืออนุสวรีของจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมไว้ที่โครงการนี้ด้วยนะฮะ
ซึ่งก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวกับสวนสุขภาพของชุมชน
จะได้เป็นอนุสรให้ทุกคนที่มาท่องเที่ยวได้ระลึกถึงคุณงามความดีของจ่าแซม
เพื่อที่จะเป็น อนุสาวรีย์เพื่อให้ชาวบ้านหรือ ผู้คนที่จำนวนมากนะครับ
ได้ ระลึกถึงคุณงามความดีที่เขาเป็นผู้เสียสละอย่างยิ่งยวด

ร่วมมือร่วมใจในส่วนที่จะสามารถทำได้
ก็อยากให้มีรูปปั้นเพื่อเป็นอนุสาวรีย์สำหรับจ่าแซมครับผม
ทีนี้จุดที่จะเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีถนน
แต่ถนนมันก็ลำบากนะครับ
การจะเดินทางไปตามคันดินของอ่างเก็บน้ำกุฎแคน
เข้าไปในหมู่บ้านไปที่แหล่งท่องเที่ยวไปสวนสุขภาพ

ชาวบ้านเลยบอกว่าอยากให้ทางจังหวัดเข้ามามาทำตรงนี้
เป็นถนนลาดยางแล้วก็ตั้งชื่อว่าถนนจ่าแซมนะฮะ สร้างถนนที่มัน
อยากได้ความเจริญมาสู่บ้านน้องคู่
จ่าแซมนี่ว่าให้มันเจริญต่อไป
ก็เพราะว่าอยากให้เป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นนะฮะ
ว่าเออเนี่ยคุณงามความดีความกล้าหารความเสียสละของจ่าแซมเป็นแบบนี้
เติบโตมาจะได้เป็นคนดีของสังคม
เสียสละเหมือนกับที่จ๋าแซมท่านทำเอาไว้